มีหลายคนค่ะที่ไม่ย่อท้อพลิกวิกฤตเป็นโอกาสต่อสู้ทำมาหากินแบบนี้
สุดยอดจริงในเรื่องของการพลิกวิกฤตโควิดมาผันชีวิตสร้างรายได้
สุดยอด นี่เรารวบรวมมาให้คุณผู้ชมดูมีหลากหลายสาขาอาชีพเขาทำอะไรกันบ้างนั้นไปดูกันเลย

คุณชิสาฮะเขาโชว์วันละกี่รอบครับเนี่ย เขาไม่ได้โชว์ เขาขาย

พี่เขาเนี่ยระดับบาร์เทนเดอร์จากโรงแรมห้าดาวเลยนะคุณ
นี่ธรรมดาที่ไหนมืออาชีพ
ต้องบอกอย่างนี้ว่าเขาพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้จริงเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ
ผู้ชายคนนี้คือคุณอำนาจรักษาสิริอายุ สี่สิบหก ปี มีอาชีพเป็นบาร์เทนเดอร์จากโรงแรมดัง
และสถานบันเทิงชื่อดังอีกมากมายเขาทำงานนี้มากว่ายี่สิบปี

เชี่ยวชาญมากมายนะคะแต่ว่าช่วงโควิดในสถานการณ์ต่างก็ไม่ดี
แหล่งท่องเที่ยวสถานบันเทิงที่ทำงานก็ต้องปิดลง
ทำยังไงอะงอมืองอเท้าไม่ได้ก็ต้องมาทำเป็นอาชีพของตัวเอง
ส่วนคุณภรรยาของคุณพี่เขาก็คือคุณจิรารัฐวินอนุรักษ์กุล
ปกติแล้วเป็นพนักงานขายทัวร์ต่างประเทศอ้าวได้รับผลกระทบเหมือนกัน
งานนี้บ้านนี้ก็เลยขาดรายได้ไปกว่าแสนบาทต่อเดือน
เลยตัดสินใจจับมือกันสามีภรรยาเปิดร้านขายกาแฟโบราณชื่อบาลาลา อ่า
แล้วก็มาควงขวดโชว์แบบนี้ชงน้ำขายนะคะ
ทำให้เป็นที่สนอกสนใจ
อีกหนึ่งอาชีพค่ะเมื่อลิเกต้องมาขายหมูปิ้งเป็นยังไง
ย ถึงข้าวยุคเข็นจึงมาเป็นพ่อค้า เปลี่ยนอาชีพก่อนนางเดินายใส่ชุดคมคำทำหมูปิ้งขาย
นี่คือคุณทองเจือช้างเนียมหรือรู้จักกันดีๆในชื่อตลกฟันไม่เหลือเจือลูกจอ

ชื่อเขาเขาเป็นดาวตลก
ดาวตลกต้องมีการฟันมีการแทง
เป็นดาวตลกชื่อดังเลยนะคะของคณะลิเกที่จังหวัดชายนาฏ
ตอนนี้ก็ผันตัวมาขายหมูปิ้งอยู่ที่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อสามแยกเข้าวัดธรรมามูล
คุณพี่เขาบอกช่วงนี้งานไม่มีใช่ไหมสมาชิกในวงก็ต้องแยกย้ายกันไป
หาอาชีพทำกันก่อนแล้วกันตัวพี่เขาเองก็เลยมาขายข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ลีลาการข้าวขายข้าวเหนียวหมูปิ้งก็ไม่ธรรมดาต้องร้องลิเกเลยให้สมบทบาทนะคะ
เพราะฉะนั้นใครผ่านไปผ่านมาได้ยินเสียงเพราะๆแล้วและได้กลิ่นหอมๆแล้วอย่าลืมไปอุดหนุนกันจ้า
คุณผู้ชมไปต่อจากลิเกไปหมอลำกันบ้างเขาจะขายอะไรไปชม ดังศิละของพี่สบายถึงเป็นกระต่ายไม้ฉันก็ยอม
ซ้อมเมื่อใดสรนเมื่อใดสรนปังกำมนฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาเมื่อไหนกันท่าจะดนรงพื้นดิน บอกว่าอยากขอหมอลำ
บอกว่าอยากขอหมอลำเป็นยังไงคะม่วนแน่ม่วนคักนะจ๊ะแต่งตัวมาเต็มขนาดนี้
แม่ค้าสาวคนนี้คือน้องฟิล์มค่ะคุณสรันวัฒน์บุรีเสรีรัตน์อายุยี่สิบเอ็ดปีเธอ
ขายไข่อยู่ที่ตลาดนัดวัดใน วัดในเรืองศรีอยู่ที่ตำบลท่าโรงอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์จ้า
ทุกวันเนี่ยน้องฟิล์มก็จะขับรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างออกไปขายไข่
ร้องเปิดเพลงหมอลำเสริงมันแบบนี้ทุกวัน
น่ารักยิ้มง่ายอัธยาศัยดีลีลาโดน
ต่อแถวไปซื้อไข่ไก่กันเป็นประจำ
บางคนไม่ได้มาซื้อไก่แต่ไม่ได้มาซื้อไข่

แล้วงานนี้รายได้ไม่ธรรมดานะจ๊ะ
ต่อวันนี่ขายได้กว่าร้อยแผง

คุณผู้ชมยังมีอีกเดี๋ยวไปดูอาชีพแดนเซอร์นะฮะ
ไปดูว่าเขาผ่านชีวิตไปทำอะไร
น้องใบตองคุณชิสาฮะช่วยนับทีว่ามีกี่ลูก
หนึ่งเออ นับเป็นเป็น

จากวงดนตรีต้นอ้อสะบัดช่อ

งานแคนเซลหมดเลย แคนเซิลค่ะ

ต๋อยป้าต๋อยเจ้าของสวนที่จังหวัดระยอง

คือป่าต่อยแกจ้างนะสาวพวกนี้ให้มารับ
ทุเรียนให้เลยวันละพันเขาบอกว่าฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาเรียกได้ว่าผู้ชายเนี่ยนะ
เห็นแล้วต้องยกนิ้วให้ว่าสุดยอด
เรียนรู้งานแป๊บเดียวรับทุเรียนเนี่ยปั๊บ

จะบอกให้เนี่ย

ผลกระทบจากโรคโควิดสิบเก้าแต่ถ้าคุณไม่อายทำกินนะ

ถูกต้องค่ะช่องทางมันเยอะแยะมากมายนะ

แต่ว่าอาชีพสุจริตเท่านั้นนะจ๊ะ